แน่นอนว่าความสำเร็จของทีมชาติไทยนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ
นั่นก็คือมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับมาดามแป้งแบบสดเลยนะครับผ่านทางวีดีโอคอลนะครับ
สวัสดีครับมาดามแป้งครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดแจ๋วเลยครับวันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่แทนพี่เจวรปัตรนะครับ
ก่อนอื่นเลยก็ขอสอบถามเลยนะครับก่อนแข่งอาเซียนคัพครั้งนี้ครับ
มีกระแสดราม่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้งเรื่องของการเตรียมทีมนะครับ
แล้วก็มีอุปสรรคมากมายทั้งบุกไปเสมออินโดแพ้มาเลเซียแล้วก็เสมอเวียดนามนะครับ
ตรงนี้มาดามแป้งรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่สำคัญนะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ ตัวแป้งเองเนี่ยก็ได้มีโอกาส
เข้าเป็นผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาปีที่แล้ว
แล้วก็ปีที่แล้วก็ได้ไปแข่งก็ได้แชมป์ที่สิงคโปร์
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะสโมสรที่ปล่อยตัวนักเตะนะคะ มาให้
แต่เราพูดกันแล้วค่ะว่าในผู้เล่น ยี่สิบสาม คนเนี่ยยังไงเราจะพยายามรักษาแชมป์ให้ได้
อุปสรรคค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
อยากให้มาดามแป้งเล่าถึงนัดที่เสมอเวียดนามนิดนึงนะครับ
ความรู้สึกในห้องแต่งตัวครับเห็นมีภาพที่มาดามแป้งนั้นปลุกใจนักเตะด้วยนะครับ

คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกของแฟนบอลไทยทั้งชาติว่า
คู่แข่งหลักของเราในอาเซียนก็คือเวียดนาม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เจอกับเวียดนามเนี่ยก็จะเหมือนเป็นคู่รักคู่แค้น
เมื่อปี สี่สิบห้า ปีที่แล้ว แล้วเป็นการแข่งขันแบบเหย้าเยือน

แต่จริงๆ ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ชนะเวียดนามที่สิงคโปร์
ในรอบรองชนะเลิศนะคะ ก่อนที่เข้าไปชิงกับอินโดนีเซีย
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อีกมันเป็นเขาเรียกอะไรครับ
ที่อยากเห็นคู่ชิงเป็นไทยแล้วก็เวียดนามแล้วก็ทำได้สำเร็จ
การไปเยือนที่แป้งรู้สึกสำหรับใจแป้งนะคะ
รับตำแหน่งผู้จัดการทีมและอยู่ในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นสมัยที่สองเนี่ย
การไปเยือนที่แป้งว่าทารุณที่สุดเนี่ยคือ
ไปเยือนมาเลเซียที่บูกิจจาริวเพราะว่าคนเยอะมากเลย
สนามนั้นไม่ชนะทำยังไงยิงเท่าไหร่ครองบอลเท่าไหร่ก็ไม่ชนะนะคะ
ส่วนไปเยือนเวียดนามที่สนามมีดิงเนี่ย
สามเมื่อปีที่แล้วนำทีมไปแข่งซีเกม
ก็เราก็ชิงกับเวียดนามนะคะ

การที่เราเสมอ สองสอง ก็ยอมรับว่านั้น

ในช่วงคืนเดียวพูดว่าเสียดายเป็นครั้งที่สองร้อย
เพราะว่ามันมันชนะสองหนึ่งแล้วนะ

เสมอแพ้แล้วก็ชนะ ครับ
มาดามแป้งครับถามสอบถามนิดนึงครับ

มองยังไงบ้างครับกับอนาคตผู้จัดการทีม
แล้วก็ฟุตบอลชายทีมชาติไทยต่อไปครับ

คือแป้งมองว่า เวียดนาม full team

จุดหมายสูงสุดของฟุตบอลในอาเซียน

แป้งเองในฐานะที่ทำฟุตบอลมา สิบหก ปี

เคยนำทีมหญิงไปบอลโลกมาสองสมัยแล้ว

ผู้ซึ่งขณะนี้แก่มากอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี

อยากเป็นอยากนำฟุตบอลทีมชาติไทย

สุดท้ายอยากให้มาดามแป้ง
ฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยครับ

วิกฤตของบ่อนไทยที่ทุกคนพูด มันจะแก้ได้
ด้วยการเล่นให้ชนะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นครั้งที่เรารับแชมป์ในสนาม สนามอาจจะเล็กไปหน่อย แน่นอนเราอยากจะได้สนามที่

ห้าหมื่น คน ซึ่ง

ก็คือผู้เล่นคนที่สอง

แต่แฟนบอลคือพลังที่สำคัญที่สุด

ของทั้งผู้ชมในสนาม
แล้วก็ผู้ชมถ่ายทอดทางทีวี

ได้ส่งพลังมาถึงทีมชาติไทย
แล้วก็เป็นแมทช์ที่สมศักดิ์ศรี
ขอขอบคุณจากใจ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ครับก็

ทีมชาติไทยให้ทำผลงานให้ดีต่อไปด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะครับ